ดูกันเรื่องของคุณอุ้งอิงแพทองธารหน่อยแล้วกันนะคะ
ก็หลังจากที่ขึ้นรับตำแหน่งหัวหน้าพรรค
เพื่อไทยคนใหม่ด้วยชุดสีแดงวันนั้น
โดยล่าสุดเนี่ยคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ
เธอพูดเลยนะบอกไม่ได้มาเป็นหัวหน้าพักแบบเล่นนะคะ
และยังพูดถึงชุดผ้าไหมสีแดงจากอำเภอปักธงชัยชุดนี้ด้วยค่ะ
ที่คุณอุ้งอิ๊งใส่ขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์
หลังรับตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทย

เพราะเห็นว่ามันเป็นสีแดงที่สดใส
เป็นสีที่บ่งบอกความเป็นพักเพื่อไทย

ผลักดันนโยบายซึ่งเป็นจุดแข็งของพักเพื่อไทย

พร้อมไปกับการต้องพัฒนาเรื่องของการสื่อสาร
ให้ประชาชนได้เข้าใจ ด้วยค่ะ มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น มองได้ไกลขึ้น ก็เพราะ ที่ timing ตอนนี้คือ timing ของการทำนโยบาย
ให้สำเร็จถึงมือประชาชนอย่างแท้จริง อันนี้คือ timing ของพรรคเรา แต่แน่นอนอิงคือหลังบ้านตอนนี้เนาะถือว่าอิงเป็นหลังบ้านละกัน อิงคิดว่าอิงก็ต้องเตรียมพร้อมทุกๆ คนว่า นโยบายที่เรา
เป็นจุดแข็งอยู่ยังดีเหมือนเดิมแต่ทำอย่างไร ให้ประชาชนรู้สึกว่า นโยบายอย่างนั้นน่ะที่จะทำเนี่ยที่เกิดประโยชน์เนี่ยประชาชนรู้สึกอยากเลือกเราด้วย อ่าให้มันปรับเข้ากับยุคสมัย
ส่วนที่บอกว่าใครมองว่ามีพ่อ
ซึ่งเป็นคุณทักษิณแล้วก็คุณแม่คุณหญิงพจมานนโยบาย

คุณอุ้งก็เลยถามกลับว่าอ้าวแล้วมันไม่ดีเหรอคะ

เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนในพัก
แล้วก็เห็นว่าเธอและครอบครัวเอาจริงกับพักเพื่อไทย

ขับเคลื่อนพรรคและทุกคนไปพร้อมกัน
ไม่ใช่มาเป็นหัวหน้าพักแบบเล่นค่ะ
นั้นอะที่จะทำเนี่ย คืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ
คือคุณพ่อเป็นคนก่อตั้งพรรคใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงถือว่าอิงโชคดีมากๆนะคะ
ที่อิงมาอยู่จุดนี้ในภายใต้ในชื่อที่อิงเป็นลูกของคุณพ่อ
อิงว่าคือจุด คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆและแข็งแรงมากๆ
มันเป็นแรงใจแรกที่ทุกคนคิดว่า เอ้ย เราเอาจริงอะ
คือ ครอบครัวนี้อิงยังเอาจริงกับเรื่องนี้กับพรรคของเรา
ยังอยากจะทำให้พรรคการเมืองของเราเนี่ยแข็งแรงอยู่
ไม่ได้มาเป็นหัวหน้าพัก เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่น
มันเป็นเรื่องจริงที่อิงคิด ในหัวมากมายแล้วว่าอิงอยากทำอะไรบ้าง
มันมีในหัวมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงคิดว่าด้วย passion ของอิง
ด้วยความตั้งใจของอิงเนี่ย จะช่วยขับเคลื่อนพรรค
และทุกคนในพรรคเนี่ยไปพร้อมๆกันได้